บรรดาศิลปะโบราณวัตถุอายุราวพุทธศตวรรษที่สิบแปดที่เป็นส่วนประกอบของราชยานประเภทต่างๆ
เก็บรักษาอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครและหัวเมือง เช่น
ห่วงเลี่ยงสำหรับผูกหรือแขวนรูปคุดอยู่บนนาคสามเสียน
ข้อรัดคานหามสำหรับรัฐที่กลางลำคาญมีรูปนางอับสรและเทวดา
ยานต่างรวมทั้งในกระบวนพระบรมศพ
หากนำไปเทียบเคียงกับภาพสลักกระบวนแห่
บนพระระเบียงปราศาสตร์นครวัดของกัมพูชาแล้ว

ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน